ครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มด้วยความคืบหน้า
พร้อมกับสามีที่เป็นชายชาวต่างชาติชาวสหรัฐ
ชื่อเจสันแมททิวเบลเซอร์อายุสามสิบสองปี มีร่องรอยคราบเลือดอยู่ที่บ้าน ค่ะ
มีที่นงที่นอนมีฟูกถูกทิ้งไว้เปื้อนเลือดด้วยนะครับก็สงสัยกันว่าจะถูก
ชาวต่างชาติทำร้ายหรือเปล่าเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ ค่ะ
วันนี้ตำรวจนะครับคือบ้านอยู่ที่จังหวัดน่านนะ แต่นี่เป็นภาพที่จังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจเนี่ยติดตามไปจนจับกลุ่มตัวนายเจสันได้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ เสื้อสีฟ้าคนนี้ ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
สุดท้ายเนี่ยสอบไปสอบมานายเจสันสารภาพ บอกว่าฆ่าภรร
ชาวไทย ที่ตั้งท้องสี่เดือน โหดร้ายมากนะคะ แล้วเอาศพเนี่ยยัดใส่ ถังสีเขียวไปทิ้งไว้
ริมป่าไม่ไกลจากบ้านมากนัก นี่ไง ค่ะ บ้านที่จังหวัดน่าน เราให้ดูภาพนี้ก่อน
เพราะ พอนายเจสันผู้ต้องหาสารภาพว่าอย่างนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่อีกฝั่งหนึ่งนะ
จำได้ที่เชียงใหม่นะ ที่ฝั่งจังหวัดน่านเนี่ยญาติพี่น้องครอบครัวตำรวจที่นั่น ใช่
แล้วเปิดเข้าไปข้างในเนี่ย เจอศพของนางสาวพิชาพรจริงนะฮะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ ส่วนเรื่องราวต่างเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรยังไง

ฆ่ากันตายขนาดนี้แล้วยัดถังทิ้งแบบนี้เลยเหรอ

นี่ค่ะคือสภาพศพที่ไปเจออยู่ในถังจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
ทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะข้างทางริมถนน
ที่บ้านสมุน ตำบลดูใต้ดูใต้อำเภอเมืองน่านนะครับ
เป็นเส้นทางเปลี่ยวแล้วฮะ ห่างจากบ้านของผู้ตายประมาณหกกิโลเมตร ค่ะ
นี่คือจุดที่ไปเจอถังเจอศพที่ซ่อนอยู่ในถังนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เปลี่ยวมากเลยนะคะ

วัน เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพช่วงจับกลุ่มก่อนนะครับ ค่ะ

ที่ชุดสืบสวนของภูทรภาคห้า
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ไปจับกลุ่มตัวนายเจสันนะครับ
อันนี้พูดไทยได้ อ๋อนี่เป็นอะไรเป็นเป็นเป็นพ่อหรือเป็นอะไร นี่เป็น

นะ
หาเม็ดหาเม็ดนะครับหาเม็ดอะไรนะ แม่แม่ในรถ
ผมมีครับแม่ในรถผมมี

เอาลงเลยเอาลงเลย

Don't.
กลุ่มตัวเชียงใหม่

ท่านเดียวเข้าไปทำงานเชิญ

ครับ รถจอดไหนน้องรถรถจอดตรงไหน
โอเคโอเค

นายเจสันแม

ครับหายตัวไปจากบ้านที่จังหวัดน่าน

โออายุสามสิบสองปีนะครับที่เป็น

ห่วงนางสาวพิชาพรนะฮะ

คลิปกล้องหน้ารถของนาย

การขับแล้วเอาฟูกเนี่ยที่เป็น
ฟูกที่นอนเปื้อนเลือดไปทิ้ง

กิโลเมตรสุดท้ายหนีไปแล้ว

ครู่นี้ที่เห็นคือฟูกที่นอนเปื้อน
เลือดตอนนั้นญาติญาติก็เป็นห่วงแล้วว่า

กบดานอยู่กับคนรู้จักที่เป็นชาว

พบรถจักรยานยนต์สีแดง
ของผู้ต้องหาที่ขี่หลบหนีมา

มาตามเส้นทางจาก

นะครับ นายเจสันเนี่ยก่อเหตุ
ฆ่าแฟนสาวนะครับสารภาพนะ

ถุงดำยัดใส่ถังปิด

เป็นถังสีเขียวแล้วเอา

น่านหากจากบ้านของผู้ตาย สัก
กิโลเมตรแล้วก็ขับรถกระบะ
กลับมาที่บ้าน เปลี่ยนเป็น

ไป ตำรวจชุดสืบสวน ของภูทรภาคห้า
ก็ประสานตำรวจจังหวัดน่านในการค้นหาศพ

ผู้ต้องหาสารภาพว่า แทง

เขียวเอาไปทิ้ง ก็แจ้ง

หายตัวนะครับ แล้วก็ค้นหาศพนะ

ต่อมาที่จังหวัดน่าน นะฮะ ค่ะ

จากการขยายผลของตำรวจนะ

แฟนสาวที่หน้าอกสองแผล จาก

น้ำไปทิ้งอำ

ครับ นางสาวพิชชาพร
คิดชอบหรือว่าส้มโอวัยสามสิบสองปีนะครับ ที่เธอ

ว่าแทงที่หน้าอกไปสอง
แผลนะครับนี่ฮะนี่
คือผู้เสียชีวิต
กับผู้ต้องหานะครับที่เป็นสามี
ภรรยากันนะครับ เอาศพเนี่ยยัดใส่

กันมาหลายปี โดยผู้ต้องหาเนี่ย

ก่อนหน้านี้ด้วยที่

งานเป็นโปรแกรมเมอร์ของบริ

ข้อมูลมาจากนั้นเดิน

ค่ะ แล้วก็ได้เจอกับ
ผู้ตาย ก็คือนางสาว

หวัดน่าน ก็ รักกัน

ที่อยู่ที่สหรัฐนะซื้อที่ดินซื้อบ้านนะ
นะครับ พา หญิงสาวชาว
ไทยไปเที่ยวหลายประเทศแล้ว

ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า

เขาที่ตำรวจบอกนะฮะ แล้ว

กับประเทศ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยขายทุกสิ่งทุกอย่าง
หมดแล้วที่อยู่ที่สหรัฐ

เหลืออะไรแล้ว ก็เลยโกรธแค้น
ลงมือแทงเขาจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพใส่

คดีตำรวจบอกว่าตลอดเวลาที่สอบปากคำ

ผู้ชมครับ ส่วนเบื้องหลังใน

ที่มีข่าวในเรื่องนี้
นะครับตำรวจบอกว่าได้เบาะแสจาก

ครับบอกว่าเจอชาย

ที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มที่หาง
ดงตำรวจก็เลยแกะรอยขยาย

นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะไปตรวจ
สอบว่าที่หางดงเนี่ยมีชาย

ค่ะ ปั๊มสะดวกซื้อตรงเนี้ยร้านสะดวก

ในร้านเนี่ยนะฮะ

ที่ขี่จักรยานยนต์จากจังหวัด

ปั๊ม ตำรวจเนี่ยไปได้หมดเลย อืม ร่องรอย

ซื้อข้าวซื้อของตรงนี้ จน

บดานอยู่ด้วยเป็นชาวต่างชาติ
เหมือนกัน แล้วก็ไปติดตามจับ

จับได้ เพราะฉะนั้นภาพที่

ยนต์มาคนเดียวค่ะไปแวะ
ร้านสะดวกซื้อซื้อของคนเดียว แล้ว
ภรรยาหายไปไหน ตอนนั้นยังไม่
รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรเจอ

ขึ้นแน่ พอไปจับ ค่ะ

แล้วเอาศพไปทิ้ง เอองานนี้ต้อง

ค่อนข้างไวหลังจากที่

คุยกับคุณแม่ของคุณส้มโอ

คุณอนงตัญญายุห้าสิบสองปีเล่า
บอกว่าลูกสาวเนี่ยมีสามี

ก็คือบ้านเช่าที่จังหวัดน่านเนี่ย
เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ

กับลูกสาวล่าสุดก็คือเที่ยง

กับลูกตามปกติอยู่เลยค่ะจาก

ลูกแต่ลูกไม่ตอบนะคะ
ลูกไม่อ่านไลน์แม่

กับนายเจสันนอนอยู่บนโซฟา

นะคะสักครู่เท่านั้นแหละค่ะ

จากบ้านตอนที่นายเจสันออกไปจาก

สามโมง ระหว่างที่นั่งรอ

ภายในห้องนอนนะคะไปพ

ไปด้วยค่ะ
บ่ได้ละติดต่อติดแต่บ่บ่ฮับแชทก็บ่ฮับโทรก็บ่ฮับ ติดแต่บ่ฮับ

บ่ได้เลยเจ้า ตั้งแต่
ว้างมาแล้วบ่ได้แล้ว
ก็เลย แม่ก็เลยว่าที่

ไขฮือป้าตัวน้องเร็ว

คนนั้นได้ตัว แม่อยากเจอ

ที่ แม่เป็นห่วง

เลือดพบร่องรอยที่ข้าวของใน

นะคะตำรวจก็มีการไป

นเนนนะคะสองแปดห้าสี่น่านอันนี้เป็น
ฟูกนะคะที่เปื้อนเลือดมุ่งหน้าไป

ข้ามจังหวัดเนี่ยหลังจากที่

กดเงินที่ตู้เอทีเอ็มไป
หนึ่งแสนบาทตลอดทั้งวันที่

ออกค้นหาบริเวณป่าหลังบ้าน

คนที่เป็นแม่เนี่ยคือก็

ล้มพับไปเลยนะคะ พอได้สติ

ก็ไปตามจุดที่คุณแม่

ลมนะคะแล้วพอฟื้นขึ้นมา

อยู่ทางนี้เจ้าหน้าที่ก็ตามไป

พบอะไรนะคะ นี่เป็นภาพเมื่อวานนะฮะตอนที่พยายามไปหานะ

สารภาพว่าแทงภรรยาเสียชีวิต

แจ้งมายังตำรวจที่นั่นว่าผู้ต้องหาเนี่ยบอก
บอกว่าแทงนางสาวพิชชา
พรภรรยาชาวไทยที่ท้องสี่

ยัดใส่ถังสีเขียวไปทิ้งไว้

บ้านมากนักเดี๋ยวไป
ดูภาพที่วันนี้เจ้าหน้าที่

ผู้ชมครับตระเวนค้นหา

ตามระแวกบ้านของนาง

สุดท้ายช่วงเย็นเนี่ยแหละฮะ ไป

กลุ่มตัวเชียงใหม่

ครับ คือจุดแถวนี้รัศมี

กิโลเมตร นี่ฮะ ถังสีเขียวลักษณะถัง

ครับ ชุดพิสูจน์หลักฐาน

มาดูเนี่ยเจ้าหน้าที่
ถึงกับพังงะเลยนะฮะค่ะเพราะว่า
คนร้ายเนี่ย ฆ่า

สภาพนี่เจ้าหน้าที่
ว่าทารุณเลยนะครับ สภาพ
คือ ศีรษะเนี่ยปักไปอยู่
ก้นถัง ขาเนี่ยชี้ฟ้า
ขึ้นมาสภาพศพคือขึ้นอืด
แล้วตอนที่ไปเจอนะครับส่ง

นะครับ ส่วนก่อนจะเปิดปากถังเนี่ย
นะครับปากถังนี่ถูกปิด ด้วยกระดาษ

สารภาพเอาไว้ ถังขยะสี
เขียวที่เจอเนี่ยนะ

เนี่ยถูกปิดด้วยเทปกาวสีน้ำเงิน ปิดป
กลุ่มตัวเชียงใหม่

ครับ ถูกปิดอย่างดีนะ

ใต้ต้นไม้ใหญ่ นะดัน

ขนาดถังเป็นถังขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะ
นะครับ ปากถังเนี่ยกว้าง
เก้า เซนติเมตรได้สูง หนึ่งร้อยหนึ่งเซนติเมตร

บ้านนี่แหละ นะฮะ แบบนี้นะ ใช่
ครับเจ้าหน้าที่ถางย่า

ลังถางย่าถางย่า

ถึงตัวถังเนี่ย ตรงเนี้ยนะฮะ
ค่ะ อยู่ดีดีฝาถังมันเด้งเปิด
ออกมา เจ้าหน้าที่บอกนะ
ครับ แล้วเห็นขาของผู้หญิง

ถังค่ะเจ้าหน้าที่ก็

แล้วมันขามนุษย์อะ แต่
ก็ไม่รู้ว่าใช่ นางสาว

โอหรือเปล่านะครับ ก็โทรไป

ค่ะแล้วปิดด้วยเทปสีน้ำเงินใช่ไหม
ตำรวจที่เชียงใหม่

ใช่เจ้าหน้าที่ที่น่านเลยบอก

คงจะเป็นศพของนาง

คือถ้าจะบอกว่าศพเดียวคงไม่ใช่

องด้วย อายุคันก็สี่เดือน

ครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่ถางย่า
เนี่ยฮะ แล้วฝาถังนี่

ว่าเจอศพนะครับ
พลตมตรีมงคลสัมภ

หวัดน่านก็เดินทางมาที่

นะครับ แล้วก็บอกว่าค่อน

คือนางสาวพิชชาพรที่

ฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งอำพรางเอาไว้

คุมตัวนายเจสันไว้ได้แล้ว

มือฆ่า ถือว่าเป็นการ

เดือนด้วยแล้วศพที่พบในถังนี่

กับผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราออกหมายจับ
นะครับ หลักฐานเรามีแน่นหนาแล้ว
ก็ทำตามกระบวนการยื่น
รวมหลักฐานยื่นต่อสาร
ขอความเห็นชอบออกหมายจับ จาก

แล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน ก็ตรงกับที่ ค่ะ
คุณแม่บอกว่าหายไปสองสามวัน
แล้ว ตามข้อมูลของชุด ใช่

วันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ที่สองพฤษภา
คมด้วยซ้ำ คุณแม่บอกว่าบ่ายโมงของวันอาทิตย์ที่สองเนี่ยก็ติดต่อลูกสาวไม่ได้
ครับวันนี้ก็สามสี่วันแล้วนะฮะ

อืดแล้ว มีหนอนด้วยนะฮะ

ครับสภาพศพคือเปลือยนะครับ
ได้สวมใส่เสื้อผ้า มีกางเกงชั้น

อกด้านซ้ายเนี่ยถูกแทงด้วยของมี
คมเป็นแผลลึก ศีรษะเนี่ยมี

คือถูกยัดศีรษะเนี่ย ทิ้มลงไปที่
ก้นถังค่ะแล้วขาเนี่ยชี้

ภรรยาไปสองแผลที่หน้า

ไปตามเรื่องนี้อยู่นะ
อยู่ที่จังหวัดน่าน

พรผู้ตาย หลังจากที่

กัน ญาติเนี่ยบอกว่าทัน
ทีที่มาเห็นฝาถังแล้ว
เห็นศพเนี่ยทำใจไม่
ไม่ได้ พากันร้องไห้

ว่านายเจสันจะลง

ที่สุด จะเอาโทษถึงที่สุดเลยค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะทำกล้าทำขนาดนี้ ใช่ค่ะ เพราะเวลา

เขาทุกคนค่ะ มีอะไรอยากบอกหลานสาวไหมครับ บอกว่าเขาพ้นทุกข์แล้วค่ะเขาไม่ทุกข์ไม่ไม่ทุกข์ไม่ใหญ่ละ หมดเวรหมดกรรมแล้ว เจ้าหน้าที่ วันนี้

นะครับ ก่อนจะเจอศพของนางสาว
พิชาพรเนี่ยระหว่างที่ระดม
ค้นหาอยู่หลายจุดตามหนองน้ำ

ครับ ตอนนั้นยังไม่เจอนะแต่

ฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งเอาไว้

อยู่อย่างไร้วี่แววเนี่ยนะครับนายสม

กลุ่มตัวเชียงใหม่

พื้นที่นะ ผู้ใหญ่ ค่ะ

เจ้าทางสิบสองดอก แล้วพอ

ปุ๊บ เสียงวิทยุแจ้ง

ต่อต่อต่อกันแล้วได้ยินเลยบอกว่า

ก็มาเจอถัง ครับ ค่ะ ทีนี้

ว่านายเจสันเนี่ยหนีไป

ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ กล้องวงจรปิดค่ะแล้ว
กล้องวงจรปิดที่จังหวัดน่านเนี่ยก่อน
เกิดเหตุสักประมาณสิบนาฬิกานะคะ

กลุ่มตัวเชียงใหม่

ค่ะ รถคันนี้ทะเบียนกไก่

คุณผู้ชม รถคันนี้เป็นชื่อของผู้ตาย

คุณส้มโอนะคะรถคันนี้นาย

กับผู้ตายค่ะขับผ่านมา

ก็เลยเข้าไปตรวจสอบพอไปตรวจสอบทำ

ถุงดำอุปกรณ์คอมพิว
เตอร์อยู่บริเวณด้านหลัง

ครับนี่ค่ะทีนี้หลังจาก
นั้นค่ะนายเจสันขี่รถคันนี้ไป

รถมอเตอร์ไซค์วิบาก
ค่ะตำรวจสภเมืองน่านนะคะไป
สืบทราบมาว่ารถคันนี้นายเจ
ติดต่อซื้อมาก่อนหน้าที่จะ

กับทางร้านนี่ค่ะหลังจากที่

คันนี้ขี่หลบหนีจาก
จังหวัดน่านไปที่หาง

นะคะทีนี้คุณผู้ชมตอนที่

การสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ

นำตัวนายเจสันเนี่ยมาที่

ครับท่านผู้ชมครับ ความ

ผู้ต้องหาได้แล้วก็พบศพของนาง

คุณนฤทธิ์ไปที่บ้านที่

นะครับ เป็นบ้านเช่าที่นายเจสัน

พรภรรยาชาวไทย ก่อนจะ ทำ

แล้วเอาศพไปอำพลางเนี่ย คาด

ไฟทิ้งเอาไว้นะฮะ มีแม
วอยู่สองตัวนะครับแมวนี่อยู่ในห้อง

ของนางสาวพิชาพรหรือว่าโอ

กันนะครับ คนนี้ฮะคือคุณวัฒนยู

เคยได้ยินเสียงสองสามีภรรยา

ฝ่ายต่างใช้อารมณ์ใส่

ฝ่ายชายเนี่ยค่อนข้างจะ

ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย

กันแล้ววันต่อมาเห็นนายเจสัน
เอาผ้าที่บ้านไปส่งซัก
รีด ส่วน ภรรยาก็คือ น้องโอเนี่ยหายตัวไป
เลย แล้วก็เห็นแม่ของโอแวะมาตาม

ก็ไม่เจอเจอแต่นายเจสัน
สามีชาวต่างชาติ พอแม่
ของโอถามเนี่ยก็จับใจ
ความได้แค่ว่า นางสาวโอไม่ชอบ

ตรงตอนบ่ายมั้งครับ

ได้ส่วนมากก็เป็นแบบด่า

กันแต่แม่ผู้หญิงก็เขา

ก็เขาก็เห็นมอไซค์
ขับลงมาสตาร์ทประมาณสามถึงห้านาทีครับ สตาร์ทเบิ้ลเบิ้ลเครื่องไหมมีเบิ้ลเครื่องเสียงดังอะไรอย่างนี้ไหม ไม่ครับ

ก็ออกขับออกไป
มีเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย นางสาวพิชชาพรเพิ่งมาเช่าได้เดือนกว่านะครับ
หลังจากนั้นนายเจสันสามีชาวต่างชาติตามมาอยู่ด้วย
ตลอดเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันช่วงเย็นทั้งคู่ก็จะเอาสุนัขเอาแมวออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้าน
ก็ดูมีความสุขดูรักกันดี เขายังเคยเห็นนายเจสันทำท่าคล้ายกับให้แมวเนี่ย
เล่นแล้วก็ปีนหลังตัวนายเจสันอยู่เลย ก็ยังเห็นอยู่ว่าเออก็ดูเขารักกันดูนะ
ดูรักกันดีแล้วก็เนี่ยฮะแมวสองตัวที่เขาเลี้ยงเนี่ยครับ มีสุนัขด้วยอะไรด้วยนะครับ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
ค่ะ เพราะถ้าดูจากภายนอกเวลาเห็นเขาออกมาวิ่งเล่นเดินเล่นกันแถวหน้าบ้าน
ก็ดูรักกันดี แต่ถ้าจะมีพิรุธอะไรเนี่ยมันก็มีอยู่บ้าง
ก็คือตรงที่ก่อนที่นายเจสัน จะขี่จักรยานยนต์ออกไปจากบ้านเนี่ย
ได้ขับรถวนรถไปจอดท้ายหมู่บ้านที่เป็นป่ารกอยู่สักพักหนึ่ง
เดินผ่านตอนเย็นผมจะเดินเล่นเดินผ่านปุ๊บเนี่ยเขาจะ ลงไปคลานให้ให้แมวขี่หลังอะ
คิดดูว่าคนคนนิสัยแบบนี้คลานแล้วให้แมวขี่หลังได้เนี่ย
ก็เล่นแบบเออดูน่ารักดีดูไม่น่าจะเป็นคน ใช่ไม่น่าจะเยี่ยมตอนทะเลาะดังแป๊บเดียว
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเงียบแล้วสักพักก็เหมือนกับเป็นคุยแบบเหมือนเขาอธิบาย
เหมือนน้องผู้ชายเหมือนเขาอธิบายเหตุผลของเขามากกว่าเหมือนกับว่าเขาใช้เหตุผลมากกว่า
ตอนที่แม่เขามาตามแล้วผู้ชายขับออกจากบ้านพี่อยู่เห็นไหมได้ยินเสียงรถไหม
ยินเสียงรถเขาขี่จากนู่นมาก็คือ มาตรงนี้ก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ปุ๊บ ก็คือคงจะรู้ว่าเออไปไม่ได้ก็วนกลับออกไปนู่นเลย
แล้วก็นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ที่เห็นเขา
ก็เราได้คุยกับแม่ด้วยนะฮะแม่ของผู้ตาย
ใช่ค่ะแม่เนี่ยหลังจากที่ทราบข่าวว่าตำรวจสามารถจับคนร้ายที่ฆ่าลูกสาวของแม่ได้นะคะ
แม่บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยลงโทษนายเจสันให้ถึงที่สุดขอให้ประหารชีวิตไปเลยก็ดีค่ะ
โดยคุณแม่ขอบคุณตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกนายนะคะที่สามารถตามหาลูกสาวจนพบแล้วก็จับคนที่ฆ่าลูกสาวของคุณแม่ได้นะคะ
ส่วนลูกสาวเนี่ยแม่ก็บอกว่าไม่อยากให้ลูกสาวเป็นห่วงแม่แม่จะอดทนแล้วก็เข้มแข็งให้ได้
ถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกสาวแล้วก็ตามนะคะ ขอให้ลูกสาวไปสู่สุคติไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ส่วนหลานที่อยู่ในท้องของลูก
แม่เองก็บอกว่าจริงแล้วก็อยากเห็นหน้าหลานนะคะเสียใจที่สุดที่ต่อไปนี้จะไม่ได้เจอลูกสาวแล้วจะไม่ได้เจอหลานแล้วนะคะ
แม่บอกด้วยว่าหากชาติหน้ามีจริงเนี่ยก็อยากให้ลูกกับหลานในท้องเนี่ยเกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกค่ะ
ทีมงานที่ผลมาช่วยเหลือแม่เนาะ ทุกหน้าที่ทุกทีมงานทุกคน ทำอย่างที่สุด แม่ขอบคุณถึงอย่าง เจ้าค่ะลูก ขอบคุณครับแม่
ยางสูง ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย หน่วยงานที่ช่วยเหลือแม่ กับ ลูกสาวเป็นยัง ที่จะ จนถึงครับ

จัดได้แค่ด้วยกะลูกสาวได้วันนี้ขอขอบคุณ แม่ครับจนถึงตอนนี้

รมานก่อนแต่กระเทงยังทำลูกของแม่น่ะ จับหัวไปถังยังประหารชีวิต ถ้าลูก
ปล่อยทรมานเหมือนลูกมันทำกับลูกของแม่
มีอะไรอยากบอกลูกสาวไหมเอ่ย ถ้าลูกสาวแม่ฟังอยู่เนี่ย
มีอะไรอยากบอกเขาไหมครับ อ๋อ ลูกสาวตอนนี้นะ ครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทางบ้านไม่ต้องห่วงแม่
ไม่ต้องห่วงพี่น้องทุกคนไม่ต้องห่วงแม่จะทำให้ดีที่สุด
ให้ลูกไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ลูกทำดีที่สุดแล้ว
เพราะลูกแม่เป็นคนบุญ เขาเป็นคนที่ มีศีลมีบุญเขาไม่ได้
เขาเป็นคนดีแต่แม่จะทำให้ลูกดีที่สุด

ทุกอย่างเดี๋ยวแม่ ทำให้ลูกดีที่สุด
รวมถึงหลานในท้องของลูกด้วยใช่ไหมครับแม่ หลานคิดถึงหลานมาก
ให้แม่ได้อุ้มหลานตัวเล็กๆของลูกได้เลี้ยงหลาน
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ลงมือฆ่า ภรรยาชาวไทยเนี่ยตั้งแต่บ่ายวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมนะครับ
จากนั้นขี่จักรยานยนต์ไปกดเงินในตัวเมืองจังหวัดน่าน กดเงิน สามหมื่น บาท เจ็ดครั้ง ครั้งละ สามหมื่น นะฮะ ค่ะ
รวมเป็นเงินสองแสนหนึ่งหมื่นบาท วันรุ่งขึ้น คือวันจันทร์ที่สามพฤษภาคมเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
นายเจสัน มาหาแม่ยายที่บ้าน แล้วควักเงินให้แม่ยายห้าพันบาท
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปทางอำเภอภูเพียงอำเภอสันติศุกร์ อำเภอแม่จริมแล้วก็อำเภอน้ำม่วม
โมงเย็นเนี่ยไปถึงอำเภอนาน้อยตอนนั้นไปเจอด่านของเจ้าหน้าที่
ก็เลยวกรถกลับหาเส้นทางอื่นในการขี่หนี
วันอังคารที่สี่พฤษภาคมช่วงบ่ายๆนะครับประมาณบ่ายสาม มีคนไปเจอตัวนายเจสันที่อำเภอภูเพียง
คือชาวบ้านเนี่ยไปเห็นชาวต่างชาติไปนอนอยู่ในป่านะฮะ
จนเมื่อวานนี้นะครับมีคนไปเจออยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน
ก่อนที่วันนี้จะมีคนไปเจอที่อำเภอหางดงที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วเขาแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่เขาก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
ไปเจอที่ร้านสะดวกซื้อที่อำเภอหางดง ก็ไล่เลยว่ามีชายชาวต่างชาติพักอยู่ในพื้นที่ตรงไหนแบบไหนไว้ยังไงบ้าง
แล้วสุดท้ายวันนี้ก็ไปเจอตัวจับตัวได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้เราไปตรวจสอบประวัติของนายเจสันแมทธิวบอลเซอร์เนี่ยนะคะ
ไปพบว่าเว็บไซต์ท้องถิ่นของเมืองมีดรัฐโคโลราโดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือก่อนหน้านี้มีประกาศแจ้งข่าวดำเนินคดีกับนายเจสันคนนี้กับพวก
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจเมืองมีดค่ะ เข้าไปสกัดจับรถคันหนึ่งที่ละเมิดกฎจราจรและมีการปลอมแปลงแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ
รถคันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมนะคะมีนายเจสันวัยสามสิบสองปีกับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
แล้วไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบอาวุธปืนเจ็ดสิบสองกระบอกบนรถคันดังกล่าว
ดังแห่งหนึ่งในเมืองมีดของรัฐโคโลราโดไปพบอาวุธปืนเพิ่มเติมอีกเจ็ดกระบอก
อาวุธทั้งหมดค่ะถูกตรวจยึดไว้มีทั้งปืนไรเฟิลปืนสั้นปืนพก
จนนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสองรายรวมถึงตัวนายเจสันบอลเซอร์ด้วยนะคะ
นายเจสันเบลเซอร์ค่ะถูกดำเนินคดีในข้อหาละเมิดคำสั่งคุ้มครอง เจ็ดสิบสี่ ครั้ง
ข้อหาครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมายข้อหาครอบครองอาวุธร้ายแรงด้วยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบของตำรวจไทยพบว่านายเจสันเนี่ย
เขาเคยต้องคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามฆ่าที่สหรัฐมาแล้วนะคะ
ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวและทำทันบนอยู่ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ครับ อ่าก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีกันต่อนะครับ
เพราะว่าต้องรอการส่งตัวมาที่จังหวัดน่านด้วย ค่ะ